คุณผู้ชมไปต่อกันที่คู่รักที่คบกันมานาน

เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะแต่งงานกันสักที
คุณผู้ชมค่ะหลายคนถามมาตลอดเลย
จนมีคำถามจากคนใกล้ชิดเมื่อไหร่จะแต่งงานลั่นละคังวิวาสักที
ล่าสุดเนี่ยบันเทิงไทยรัฐค่ะได้ไปเจอหนุ่มนิววงศกร
ในงานบวงสวงละครเรื่องใหม่เรื่องหนึ่ง
เจ้าตัวเนี่ยเปิดใจเลยว่ามันพอโควิดซานะ
ตอนนี้เริ่มกลับมาลุยงานละครแบบนอนสต๊อปไปเลย
ถ่ายทำอยู่เนี่ยก็มีถึงสามเรื่องด้วยกันนะคะ

ล่าสุดเนี่ยเกิดอาการแพ้ฝุ่นอย่างหนักด้วย
วิดฟุบคากองโอ้โหคุณผู้ชมค่ะ
มันเป็นอาการที่แบบแพ้ภายในนะหนักเหมือนกันนะ

ส่วนเรื่องข่าวดีค่ะกับน้องนาว
ก็ได้คุยกับตัวน้องเลยนะคะว่ามันยังไม่ใช่ตอนนี้หรอก
ก็ได้คุยกันบ้างเพราะว่าทั้งคู่ก็ยังสนุกกับงานแสดงอยู่เลยนะคะ
แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยทั้งนิวแล้วก็น้องนาวเนี่ยรู้สึกว่ามันใช่
แล้วก็พร้อมนะคะก็จะมีพิธีแต่งงานอย่างแน่นอนจ้ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะคะหนุ่มนิวแล้วก็น้องนาวนิดนึงค่ะ
ก็ได้เจอกันอยู่บ้างเนาะ ได้เจอได้เจอได้เจอถ้าว่างก็มาเจอกันค่ะ
ยังครับยังไม่มีครับเมื่อวานเมื่อวานน้องก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่า
โดนถามใช่ครับแต่ว่าเราก็คุยกันตลอดครับ
แล้วก็แบบตกลงกันว่าเราคบกันไปเรื่อยแบบนี้ครับ
ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเรารู้สึกอยาก เราค่อยมาคุยกันใหม่
แต่วันนี้ทั้งคู่ยังแบบรู้สึกว่าแบบนี้มันก็โอเคแล้ว
ก็มีความสุขดีแฮปปี้ดีอะไรอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวก่อนนะโฟกัสตรงไหนรู้ไหมน้องก็บอกมาเหมือนกัน
เหมือนเขาไปเตรียมคำตอบอะไรกันมานะพี่แจ๊ค
เธอไปถามเขาเป็นยังไง เจอน้องนาวอีกวันไงแล้วถัดมาก็เจอนิวไง
แต่เพิ่งรู้ว่าเขาก็ไปคุยกัน
เดี๋ยวพี่แจ๊คจะมาถามเรื่องนี้นะพี่นิวเตรียมตอบเลย
แต่ออกตัวก่อนนะคะว่าทำหน้าที่นะคะของนักข่าวก็หลายคนอยากรู้นะคะ